รายการต่อไป

เม่บ้านประจันตร์คลาน
สวัสดี
แม่บ้าน
สวัสดีค่ะ

ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
วันนี้ค่ะสกาว

ไม่รุ่งมากเลยพี่กาวพี่กาวไปเป็นนางร้ายเหมือนเดิมดีกว่านะคะ
อย่ามาทางตลกเลยไม่เล่นกับพี่กาวเลยดีกว่า

เอางี้ตอนนี้นะคะขอเชิญผู้ชายในฝัน

ไปพอกับพี่เจี๊ยบเลยค่ะ โอเค

ผู้ชายในฝัน

ขอเคลียร์เวทีต้อนรับศิลปินตลกรูปหล่อ เจี๊ยบเชิญยิ้ม
ลูกไม้ใต้ต้นของคุณอาสีหนุ่มเชิญยิ้ม
ศิลปินตลกระดับตำนานของเมืองไทย
นอกจากบทบาทการสร้างเสียงหัวเราะแล้ว

รวมถึงเป็นหัวหน้าครอบครัวสุดอบอุ่นอีกด้วย
วันนี้เหล่าแม่บ้านขอพูดคุยในแบบฉบับเผยตัวตน
จะแซ่บขนาดไหนชมเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ สวัสดีค่ะ

จริงเหรอใช่ไหม
เดี๋ยวขอเมาส์นิดนึงได้ไหม คือ ได้เลย
ฉันนะทั้งครอบครัวเป็นแฟนคลับเขา ละครนี่แบบโอ๊ยมาสิบกว่าปีอยู่มาได้
ทำไมตัวละครก็ยังมีชีวิตอยู่ สิบกว่าปีอะ
สิบกว่าปี เรื่องนั้นแหละ นี่จะพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม
กันนะแปลกมากเลยอะอุตส่าห์เก็บเป็นความลับ
ไม่รู้มึงเนี่ย ต้องถามต้องถามว่า
ตอนแรกนะฮะก็คือไปเล่นใหม่ๆนะครับก็เป็นบทค่อนข้างจะเจ้าชู้เที่ยวไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเล่นตามการแสดงของที่เขามอบให้ แต่เรา
อะไรที่เขาให้อย่างเงี้ยพอเล่นไปเล่นมา
กลายเป็นตัวเองขึ้นมา มันกลืนแล้วกลายมาเป็นตัวเอง ไม่เจ้าชู้ ก่อนหน้านั้นเจ้าชู้หรือเปล่า
ครับ แต่พอเล่นแล้ว เจ้าชู้เลย แล้วเรื่องจริง ก็เจ้าชู้ในบทครับ ชีวิตจริงไม่
เคยเจ้าชู้ ใช่ครับ ไม่เจ้าชู้ ไม่เจ้าชู้แน่นะ
ข้าพเจ้า เอาลงนิ้วหนึ่งได้ไหมพอต่อรองเอาเอานิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งโอเคได้ก็มีบ้าง มีบ้าง
ต้องมองเป็น เรื่องของ ความสนุกมากกว่าน่าจะคล้ายกันใจ กล้า
ความกระล่อนของเขาคือมีเสน่ห์ในตัวนะ

เราได้ไหมเราจะตอบ มีคำถามไหมมีคำถาม เขาไม่ อยากจะถาม ถามเราได้นะ

หรือว่าภรรยาทำไมฮะเวลาที่ผู้ชายกดไลค์เนี่ย

ฉันเนี่ยนะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดและสวยที่สุด
สำหรับเธอทำไมเธอยังปันใจไปมองคนอื่นฉันไม่ว่า

เฟซบุ๊กเนี่ยคุณป้า ให้เกียรติให้เกียรติ
อาม่าเราด้วย เออเรียกแม่ดีๆให้ป้าอีกอะ
ป้านี่แก่กว่าคุณพ่ออีกนะ แก่กว่าครับ

ถ้าคุณไม่กดแล้วใครจะไปชอบเขาก็จะมีตัวเลือก
ไม่ต้องกดผู้หญิงไงไปกดผู้ชายกดอะไรก็ได้ จริงๆอะแค่

มันก็เราไม่ได้มองบิกินี่นะมองวิว

ไอ้เรื่องนิ้วโป้งกดลงไปเนี่ย มันก็ใหญ่อะ ใหญ่ไหม หน้าผาเหรอ
ไม่มีในประเทศไทยซึ่งเขาไปถ่ายได้ยังไงก็ไม่รู้ ผมชอบ แหมเดี๋ยวขึ้นเลย

มันต้องมีบ้างแหละคนเราอะกระแนะกระแหน่กดไลค์เขาทำไม

ป้าเดี๋ยวมันตีดู ก็ไม่ถึงไงมันถึงอะเนาะ

แต่อย่ากดไลค์ให้มันแบบมันรู้สึกแบบมันมีหลักฐานมันมีการแบบว่า

อิสระเสรี พูดเลย มันหยามกัน

ถามมาอีกข้อหนึ่ง ผิดผิดอันนี้ผู้หญิงไม่ชอบ

ทำไมผู้หญิงต้องไม่ชอบแฟนเก่า

แฟนเก่าก็คือแฟนเก่ามันไม่ใช่แฟนใหม่

ก็นั่นแหละแล้วไปมีเยื่อใยกับเขาทำไม
เหมือนเรื่องเกิดบ้านนุชอีกแล้ว

เชิญเข้ามาเป็นแขกรับเชิญในช่วงผู้ชายในฝัน

แต่จะบอกว่าตอนนี้เขากำลังเป็นเหยื่ออารมณ์ของเราทั้งสอง

เป็นว่าเข้มข้นมากนะคะสำหรับวันอีกมุมหนึ่งของเจี๊ยบนี่เขาไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
เดี๋ยววันนี้เราพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะคะมาช่วยให้เจี๊ยบเนี่ยนะคะเจ็ดสถานการณ์
ที่ผู้ชายในฝันของเราจะต้องผ่านไปให้ได้ว่ามันมีอะไรกันบ้างสักครู่ค่ะ